คุณผู้ชมครับยังมีเรื่องราวดีในช่วงวิกฤตโควิดอีก
เพราะว่าเรื่องนี้ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
คุณย่าท่านหนึ่งวัยเก้าสิบกว่าปี
ท่านกำลังนั่งเย็บปักถักร้อยอะไรรู้ไหมคุณ
นี่เหมือนสายคล้องหน้ากากอนามัยไม่ให้มันรัดหูเลย

ดิฉันอุดหนุนเพียบมากเลยพวกนี้คุณ
คือตอนนี้เริ่มมีคนที่จะประดิษฐ์อะไรแบบนี้เพื่อช่วยคุณหมอ
เขาบอกว่าพอคุณหมอใส่หน้ากากอนามัยใส่ทั้งวัน
บางทีนะคุณโอ้โหเป็นรอยย่นเลยอะ

เพื่อนผมเป็นหมอคนหนึ่งโอ้โหถ่ายรูปหน้าตัวเอง
ตอนแรกผมนึกว่าทำไมหน้าแก่จัง
ทั้งหน้าเลยแต่ทีนี้คุณย่าท่านนี้กำลังเย็บปักถักร้อย
สายรัดหน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัยจริงคล้องหูแล้วก็เจ็บหูไงคุณนะ
นี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
บอกคุณย่าท่านอายุเก้าสิบสองปีแล้ว
กำลังประดิษฐ์สายคล้องหูหน้ากากอนามัย
ที่เมื่อสวมใส่แล้วจะได้ไม่เจ็บหู
โดยตัวสายจะมีความยาวประมาณหนึ่งคืบ
ทำจากยางยืดแล้วก็เย็บกระดุมหัวท้าย
เพื่อที่จะนำสายไปคล้องกับหน้ากากอนามัย
กับสายของหน้ากากอนามัยอีกทีนะครับ
มันจะได้ไม่ไปเจ็บตรงที่หูนะฮะ ใช่ค่ะ
พร้อมกับระบุข้อความว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคม
เป็นสิ่งที่สวยงามของโลกใบนี้
วันนี้คุณย่าของผมท่านอายุ เก้าสิบสอง ปีแล้ว
ท่านได้ก็ได้รับรูปมาจากทางไลน์นะครับ
เพราะว่าท่านเนี่ยเล่นไลน์แล้วก็ท่านก็ส่งรูปมาให้ดูนะฮะ
เป็นรูปของสายคล้องเนี่ยนะฮะ

ที่คุณย่าเองจะทำไปเพื่อบริจาคให้บุคลากรทางการแพทย์
เอาไว้ใช้จะได้ไม่เจ็บหูไม่รั้งหู

คุณย่าอยู่ที่จังหวัดลำปาง ประชาคมคนลำปางต้านโควิดนะครับ
โดยคุณย่ายังได้ฝากให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์มาด้วย

ค่ะ ฟังเลยฮะ
ขอบใจ ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจยายนะลุงนะ
ขอให้พรนี้สนองกลับไปถึงบุคลากรทุกๆท่าน
ขอให้เราฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ

ก็เรื่องนี้มีการแชร์กันไปในโลกโซเชียลนะครับ
ก็หลายคนมาชื่นชมคุณย่าท่านนี้นะครับ
ที่ประดิษฐ์สิ่งของยามวิกฤตและที่สำคัญ
เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
แล้วก็มีผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์หลายราย
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณหมอโดยระบุว่า

ที่ทำงานในโรงพยาบาลดิฉันทำแบบนี้
แหมนึกว่าหนูทำเป็นคนแรกนะคะ
แต่มีคุณย่าก็ทำด้วยเหรอคะอะไรอย่างนี้นะ

คือคุณย่าเนี่ยนอกจากแข็งแรงแล้วสายตาดีด้วย
เพราะว่าต้องร้อยได้ในรูเข็ม
คืออย่างดิฉันอายุเท่านี้เนี่ยคือครึ่งชั่วโมงกว่าจะร้อยเข้ารูเข็มได้
ขอบคุณคุณย่าท่านนี้ด้วยนะครับ